กระทรวงการต่างประเทศของไทยเนี่ยแถลงวันละสองครั้งนะฮะ
ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกากับ สิบห้านาฬิกา เดี๋ยวเราจะอัปเดตตัวเลขให้
แต่ถ้าดูจากสถานการณ์ในภาพรวมเนี่ยนะ วันนี้กระทรวงการต่างประเทศนะครับ
โดยท่านอธิบดีกรมสารณิเทศโฆษกระทรวงการต่างประเทศ คุณกาญจนาภัทรโชค
บอกว่าสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟรายงานสถานการณ์อิสราเอลว่ายังคงรุนแรง
มีการโจมตีด้วยจรวดจากฉนวนกาซ่าที่ยังคงดำเนินการกันอย่างต่อเนื่อง
รัศมีการโจมตีขยายวงจากรอบฉนวนกาซ่าไปยังกรุงเทลอาวีฟแล้วก็เมืองโดยรอบ
และนครเยรูซาเลมซึ่งถือเป็นการโจมตีที่มีรัศมีกว้าง
แล้วก็มุ่งเป้าทำลายระบบโครงสร้างพื้นฐานของอิสราเอลอย่างเด่นชัด
ในขณะที่กองทัพอิสราเอลก็ได้ทำการโจมตีฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ตัดน้ำตัดไฟ บริเวณฉนวนกาซาด้วยนะครับ
กองทัพอิสราเอลประกาศว่าสามารถกระชับพื้นที่ในเขตเมืองต่างได้สำเร็จ
แล้วก็ได้อบพยพคนออกจากเมืองรอบฉนวนกาซ่าได้แล้ว สิบห้า จากทั้งหมด ยี่สิบสี่ เมือง
แต่อาจยังมีผู้ก่อการร้ายหลงเหลือในพื้นที่ แล้วก็มีการเรียกกำลังสำรองมากกว่าสามแสนคน
ซึ่งถือเป็นการระดมกำลังครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอิสราเอล
นี่คือสิ่งที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟรายงานมายังกระทรวงการต่างประเทศของไทย
ในอีกซีกหนึ่งเนี่ยฝั่งของทางกาซ่าเนี่ยก็มีรายงานว่าทางฝั่งของกลุ่มฮามาสนะครับ
บอกว่าถ้าเกิดอิสราเอลมีการโจมตีเข้ามาโดยไม่บอกใช่ไหม ค่ะ
เขาก็จะมีการฆ่าตัวประกันหนึ่งคน
คือขู่ว่าจะมีการไล่สังหารตัวประกันนะคะ
ส่วนตัวเลขของคนไทยนะครับในวันนี้นะฮะกระทรวงการต่างประเทศบอกว่า
มีแรงงานไทยเสียชีวิตจากเหตุการณ์สู้รบที่เกิดขึ้นแล้ว สิบแปด คน
เมื่อวานสิบสองวันนี้ได้รับการแจ้งเพิ่มอีกหกเป็นสิบแปดคน
โดยเป็นการแจ้งมาจากฝั่งของนายจ้างของแรงงานไทยในอิสราเอล
ยืนยันเรื่องของตัวบุคคลเนื่องจากยังเข้าพื้นที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไปนำร่างของผู้ที่เสียชีวิตมาตรวจสอบเรื่องอัตลักษณ์บุคคลไม่ได้
ขณะเดียวกันผู้บาดเจ็บตัวเลขยังอยู่ที่เก้าคนนะครับ
และคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ในฝั่งของฮามาสในฝั่งของกาซ่า

คนไทยที่ขอเดินทางกลับประเทศไทย วันนี้เพิ่มเป็น สามพันแปดร้อยหกสิบสอง คนนะฮะที่ลงทะเบียน
และไม่ขอกลับห้าสิบสองคนแต่ได้รับการช่วยเหลือไปอยู่ที่ปลอดภัยที่ศูนย์อพยพแล้ว
ทางอธิบดีกรมสารณิเทศโฆษกระทรวงการต่างประเทศ
ระบุว่าจะยังไม่มีการนำศพของแรงงานไทยที่เสียชีวิต
ขึ้นเครื่องบินกลับมาประเทศไทยณขณะนี้นะครับ
เนื่องจากทางการอิสราเอล ยังต้องรอขั้นตอนในการนำร่างออกมา
แล้วก็พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลต่างรวมทั้งเรื่องการเยียวยาจากทางฝั่งของอิสราเอลด้วย
แอร์บัส สามสี่ศูนย์ ค่ะ ที่จะไปรับคนไทยวันที่ สิบห้า เนี้ยค่ะ
จะมีรับศพมาด้วยไหมคะเพราะว่าทางกองทัพอากาศบอกว่าน่าจะใช้เครื่องนี้ในการรับศพมา
ค่ะยังยังไม่มีนะคะยังไม่มีค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เมื่อเช้าท่านทูตได้เรียนแล้วเหมือนกันก็คือว่า
เรายังต้องรอทางการของอิสราเอลในการพิสูจน์อัตลักษณ์ของผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งมันจะมีส่วนที่ช่วยในการที่จะสามารถไป เจรจากับทางการอิสราเอลในการที่เยียวยาให้กับญาติของผู้เสียชีวิตได้นะคะ
อันนั้นก็ถือว่าสำคัญแล้วก็กระบวนการในการพิสูจน์อัตลักษณ์เนี่ยปกติก็ใช้เวลาไม่น้อยนะคะ ที่ท่านพูด
ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นภาพของแรงงานไทยที่ตอนนี้ได้รับการช่วยเหลือไปยังศูนย์อพยพแล้วเนี่ยนะฮะ ค่ะ
อยู่ในที่ปลอดภัยแล้วก็รอการเดินทางกลับประเทศหรือใครที่ไม่ประสงค์เดินทางกลับ ก็รอไปเริ่มต้นทำงานใหม่

เช้าวันนี้คุณจักรพงศ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับ
ณขณะนี้ในส่วนของแรงงานไทยเนี่ยคือสิบแปดคนนะครับ
พร้อมกับระบุว่าทางอิสราเอลยังไม่สามารถเข้าพื้นที่เสี่ยงภัยต่างได้
เพราะยังมีการสู้รบต่อสู้กันอยู่ตลอดจึงไม่สามารถออกปฏิบัติหน้าที่ได้ยังไม่ได้นำศพผู้เสียชีวิตออกมา
แต่ทางการอิสราเอลได้อบพยพคนไทยจากพื้นที่เสี่ยงอันตรายออกมาได้มากขึ้น
ตอนนี้ช่วยมาได้ประมาณ ห้าพัน คนแล้วจากคนไทยในอิสราเอลที่มีอยู่ทั้งหมด
แรงงานไทยเนี่ยสามหมื่นกว่าคน
สำหรับคนไทยที่เสียชีวิตทั้งสิบแปดคนนะครับ
เราได้รับการยืนยันจากญาติญาติที่อยู่ที่เมืองไทยนะฮะ
ล่าสุดจากการตรวจสอบของทีมข่าวของเราเมื่อช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมา
ทราบชื่อแล้วจากญาติญาติเนี่ยแปดคนด้วยกัน
เพราะเขาได้รับจ้างจากเพื่อนคนงานด้วยกันหรือว่าฝั่งนายจ้างอะนะ
มีนายสมควรพันธ์สะอาด ซึ่งเป็นชาวจังหวัดนครพนม
เมื่อวานนี้เราก็ได้คุยกับครอบครัวของเขา
นายไกรสอนอรันถิตเป็นชาวอุดรธานีนายดัวแซ่ย่างเป็นชาวเชียงราย
นายธวัชชัยแทร่เท้าชาวจังหวัดน่าน
นายจักรพงศ์จันทรเสนาชาวอุดรธานี
นายอนุชาโสภากุลชาวอุดรธานี
นายธิรพงศ์กลางสุวรรณชาวอุดรธานี
แล้ววันนี้เราตรวจสอบเพิ่มได้อีกสามคนนะครับ
ญาติยืนยันว่าได้รับแจ้งว่าเสียชีวิตแล้วที่อิสราเอล
เป็นชาวขอนแก่นนะฮะ
คนเป็นพี่น้องกันชื่อนายอภิชาติกุศลำและนายพงเทพกุศรำ
ส่วนอีกหนึ่งคนชื่อนายพิชิตนาจันทร์นะครับ
ก็เท่ากับว่าเหลืออีกเจ็ดคนที่ยังไม่ทราบว่าคือใครนะฮะ ค่ะ
ซึ่งหลายคนเนี่ยเขาก็ติดต่อยาดพี่น้องเขาไม่ได้
ก็ได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตที่ยังไม่รู้ว่าคือใครเลย
แต่ที่รายชื่อออกมาแล้วอะค่ะแน่นอนว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวก็เริ่มทยอยได้รับแจ้งแล้ว